ไปดูอีกหนึ่งไอเดียเจ๋งของคุณลุงคนหนึ่ง
ถ้าคุณผู้ชมเห็นแล้วคุณสองคนเห็นแล้ว
จะต้องร้องว่าโอ้โหมันใหญ่จังเลย
มันคือจักรยานยักษ์ค่ะ ขอดูเลย
ใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไป
ร้อมกันจักรยานสีแดงเหมือนฉันกับเธอ โอ้โหจริงๆค่ะคุณ
จักรยานคันนี้ขี่เองไม่มีใครมาลากไปไม่ได้

คุณเห็นไหมว่าทำไมมันถึงใหญ่ขนาดนี้

จักรยานสีแดงคันนี้เป็นจักรยานล้อเกวียนค่ะคุณ
เนี่ยโอ้โหเป็นไอเดียแบบเจ๋งมากเลยนะคะ
ตั้งอยู่ที่ตำบลกระเบื้องนอกอำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชศรีมา
มันใหญ่ใหญ่แบบไม่รู้จะอธิบายยังไงเด็กขึ้นไปต้องปีนอะค่ะ
แต่เห็นใหญ่แบบนี้หลายคนสงสัยว่ามันปั่นได้จริงหรือเปล่า

เห็นน้องเขานอนปั่นอยู่เมื่อสักครู่ เออใช่ไหมเนี่ย

นอกจากจักรยานสีแดงแล้วรองเท้ายังแดงอีกนะไอ้หนู
นี่หมอบหมอบปั่นกันเลยทีเดียว

ใช้ได้จริงคุณผู้ชมสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้เขาไม่ได้ทำไว้เล่น
ไม่ได้ทำไว้เพื่อโชว์แต่ทำมาใช้เป็นเครื่องปั่นน้ำภายในภาคการเกษตร
ไม่ใช่เครื่องปั่นน้ำผลไม้ เครื่องปั่นน้ำในการเกษตรค่ะ
ใบตองคือไอ้เครื่องปั่นน้ำด้วยการใช้ปั่นจักรยานอย่างนี้
หลายพื้นที่เขานำไปใช้กันนะ
แต่ว่าก็เป็นจักรยานคันเล็กคันปกติ
ปั่นไฟก็มีเหมือนกันเลยนะคะ
คุณพี่มีชัยมุ่งลาอายุห้าสิบสามปีคนนี้
เขาเป็นคนคิดค้นสิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งนี้ขึ้นมา

สาเหตุหลักที่คุณพี่แกประดิษฐ์รถจักรยานยนต์จากล้อเกวียนยักษ์ขึ้นมาเนี่ยนะ
เพราะว่าต้องการอนุรักษ์ล้อเกวียนซึ่งเป็นของเก่าแก่
คือคนในสมัยนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วไม่ค่อยรู้จักแล้วว่าล้อเกวียนจริงแล้วเป็นยังไง
แต่ว่าคนสมัยโบราณเขาจะใช้เกวียนในการขนสินค้าถูกไหมคะหรือว่าพืชผลทางการเกษตร
ก็เลยนำไอ้เจ้าล้อของเกวียนแบบนี้ค่ะที่เขาเก็บรักษาเอาไว้เอามาประดิษฐ์เป็นล้อรถจักรยาน
แล้วก็มาแสดงโชว์ในงานต่างของอำเภอเมืองยางแค่นั้นแหละ
จริงทั้งหมดทั้งมวลอยากให้เด็กได้รู้จักว่าล้อเกวียนในสมัยก่อนมันเป็นแบบไหน
แล้วพอเด็กได้รู้จักแล้วเขาตื่นตาตื่นใจเขาได้รู้ประโยชน์ใช้สอยของมันด้วย
อันนี้ดีเป็นประโยชน์หลายอย่างนะคะเด็กก็สนุกสนานได้ออกกำลังกายได้รู้จักล้อเกวียนแล้วก็ได้ปั่นน้ำมารดน้ำต้นไม้
อย่างนี้มันใหญ่มากเลยนะ
คุณพี่เขายืนคุณเห็นไหมล้อเกวียนสูงกับเท่าหัวนะ

เดี๋ยวคุณชนะจะไม่ได้กลับบ้านแบบสบายวันนี้
ช่างภาพคนนี้ถอนหายใจใส่ผม